คือถ้าโดยเรื่องของภาพการเมืองเนี่ย
วาระของสภาสี่ปียังไม่ครบนะฮะ

ถึงจะครบนะ คอรมอก็ยังทำงานกันอยู่

ภาคการเมืองเขาก็เตรียมพร้อมเลือกตั้งกันแล้วนะครับ
ไม่ได้ไปหาเสียงเลือกตั้งอะไรไม่ได้ไปในนามรวมไทยสร้างชาติ
เนี่ยเอาขอดูตรงนี้ก่อนนะ เอ่ย
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย โอ้ยนี่ไงนี่ไง
พาว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักนะฮะ
ผู้สมัครสอสอจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ย
ไปไหว้หลวงพ่อโสธร

ความจริงเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมาลงอาจจะ
มาไหว้หลวงพ่อโสธรที่นี่ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คุณมงคลกิจมาก่อน
คุณมงคลกิจบอกนี่ผมไม่ได้มาตัดหน้านายกนะ
ผมก็มาลงพื้นที่ของผม บังเอิญเนอะ
บิ๊กตูนั่นแหละ ตามผมมาเอง ว้าย
วันนี้ผมมาตั้งตัวแทนสาขาพัก

เห็นสุขภาพไม่ค่อยดีแขนก็เจ็บ
อยากให้รักษาสุขภาพ ปล่อยให้เรื่องการเมือง

อยากให้ไปรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านจะดีกว่า
อ่า ไหว้พระเสร็จคุณมงคลกิจก็
เดินทางออกจากพื้นที่วัด
หลวงพ่อโสธรไปเลยนะฮะ วัดโสธรนะฮะ ค่ะ
ก็ต้องไปลงพื้นที่ต่อ จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางมาถึงนะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับที่ฉะเชิง
ก็แน่นอนแล้วครับมีประชาชนมารอต้อนรับ
รวมถึงว่าที่ผู้สมัครสอสอฉะเชิงเซาของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
นายกก็ใช้การแตะนิ้วแทนนะวันนี้สัมผัสการติดเชื้อนะฮะ

หลังจากนั้นก่อนเดินทางกลับ

นักข่าวถามว่าเอ๊ะกรกตเนี่ยเขาบอกว่าเขาออกหนังสือ
ให้ควบคุมดูแลสมาชิกพัก
เพราะช่วงนี้ลงพื้นที่หาเสียงกันถี่ยิบแล้ว

อย่านำสถาบันเนี่ยไปใช้หาเสียงเลือกตั้งนะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าผมเนี่ยเชื่อว่าพักการเมืองต่างเขารู้อยู่แล้ว
แล้ววันนี้ผมมาในฐานะนายกนะ ไม่ได้มาหาเสียงในฐานะแคนดิเดตนายก
ของพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่ ยืนยันว่าไม่เคยเอาสถาบันไปหาเสียง

วันนี้ต้องขอโทษเลยแต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยมีถุงมือ มันเจ็บมือนะขอโทษด้วย
แต่ไม่เป็นไรก็ตั้งใจจะมาก็ต้องมานะผมยืนยันว่า
ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะเพื่อจะดูแลพวกเราต่อไปนะครับ
เมื่อมีโอกาสถ้ามีโอกาสนะครับ
ให้เขารู้อยู่แล้ว วันนี้นายกมาในฐานะนายก ไม่ได้หาเสียงไม่ได้เอาสถาบันมาหาเสียงแล้วเธอไม่ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์กันหรือไงปกป้องก็จบ ทุกคนรู้อยู่แล้ว คือวาระของสภาสี่ปีครั้งนี้เนี่ยจะครบ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ
แต่คาดว่าอาจจะยุบสภาช่วงสัปดาห์หน้าแล้วน่าจะประชุมครมสิบสี่มีนาคมอาจจะเป็นนัดสุดท้าย
ที่เหลือก็จะเป็นรัฐบาลรักษาการกันไป ใช่ค่ะ
ดูฝั่งเพื่อไทยกันบ้างนะคะวันนี้นายเศรษฐาทวีสิน
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

ใส่เสื้อยืดพักสีแดงคลุมด้วยแจ็คเก็ตพัก
ถุงเท้านาฬิกาสีแดงมาเลยนะคะ

เป็นกันเองอยู่กลางทุ่งนาที่อำเภอผักไห่

ฟังปัญหาจากชาวนาในพื้นที่นะคะ
หลังจากนั้นก็ร่วมกินข้าวด้วยกันที่ชาวบ้านเขาเอามาต้อนรับ
มีแกงเขียวหวานแล้วก็มีหลากหลายเมนูเลยนี่ค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยแบบเป็นกันเองจริง
ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะคะว่าเดี๋ยว สิบเจ็ด มีนาคมนี้รอกันหน่อยนะ
อยากให้ดูการประกาศนโยบายใหญ่ในการหาเสียง
คุณเศรษฐาบอกรับรองเลยว่าฮือฮาแน่
ก็ถามว่าเอ้ามันมันฮือฮายังไงคุณเศรษฐามันแตกต่างจากนโยบายเดิมเหรอ
ที่เคยเจอเหลืองจำนำข่าวเอ่ยอะไรเอ่ยอะ
คุณเศรษฐาบอกวันนี้จะเน้นที่ภาพรวมว่าจะทำยังไงให้ชาวนามีเงิน ในกระเป๋ามากกว่า เดิม ที่นี่เป็นครั้งแรก นะครับ เป็น
ไม่ได้มุ่งไปที่ราคาพืชผลอย่างเดียวค่ะ ดูได้จากรัฐบาลนี้ท่านนายกเองไม่ได้ออกไปเป็นทำหน้า
ที่เป็น เซลแมนเลยในการขายของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจยกทั้งห้าเขตเลยเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็เป็นถนนที่เราจะกรุยทางสู่ทำเนียบเพื่อที่จะให้ผู้นำได้ออกไปเป็น นักค้าขายเองไปช่วยกันเปิดตลาดค้าข้าวใหม่ๆ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้เนี่ยแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขาออกมา
พี่เสียดายน้องไม่มีแบ่งคะแนนทั้งนั้นจะแลนด์สไลด์อย่างเดียวอุ้ยปฏิกิริยาตามมาจากไทยสร้างไทยเลยนะคะ
ใช่ไงคุณหญิงสุดารัฐนะคะวันนี้ไปเป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานพักไทยสร้างไทยที่บางพลัดบางกอกน้อย
ก็เปิดแคมเปญวาดสร้างไทยเป็นแนวคิดในการกำหนดนโยบายโดยตรงจากประชาชน
เปิดตัวทนายออสนัทธวัฒน์พอใช้ได้ว่าที่ผู้สมัครในเขตนี้ด้วย
ซึ่งคุณหญิงสุดารัฐก็ย้ำบอกว่าถ้าเห็นด้วยว่าต้องหยุดการเมืองสองคั่ว
เพราะเลือกฝั่งหนึ่งก็ติดลมเลือกอีกฝั่งก็ติดล็อกเกิดความขัดแย้งไม่จบไม่สิ้น
ก็ขอให้เทใจเลือกพักไทยสร้างไทยทั้งสองใบละกัน จะได้เป็นทางรอดของประเทศ
ไทยสร้างไทยมาเพื่อสร้างทางรอดให้กับประเทศไทย ไม่ใช่ไปสร้างวิกฤตเพิ่มเติมให้กับประเทศ
เลือกไทยสร้างไทยไม่มีปฏิวัติอีกครั้ง เลือกไทยสร้างไทยเศรษฐกิจจะเดินหน้าประเทศไทยจะเดินต่อได้
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวตรงนี้หน่อย
คุณปราบประดนสุวรรณบางดารานักแสดงชื่อดังวัยห้าสิบสามปียังจำได้ไหม
เพื่อขอทราบความคืบหน้าคดีฟอกเงินในคดีที่เกี่ยวข้องกับฟอเล็กซ์ สาม ดี
ที่คุณปราบประดนก็ถูกแจ้งข้อหาคดีฟอกเงินเอาไว้ตั้งแต่ห้าตุลาคม
แล้วคดียังไม่คืบหน้ามันส่งผลกระทบเรื่องชีวิตการทำงานอะไรอีกต่างนานาเยอะแยะไปหมด
แล้วก็อย่างที่ทราบคุณกูกีภรรยาของคุณปราบประดนเนี่ย
ตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟอเร็กซ์ สามดีใช่ไหม
ซึ่งคุณกูกี่ก็เคยเป็นอดีตภรรยาของอภิรักษ์โกธิ ที่เป็นตัวการใหญ่ในคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดีเขา

ทีนี้วันนั้นคุณปราบประดนเนี่ยได้ออกมาเปิดเผย ว่าถูกเรียกรับเงินสิบล้านบาท
จากทนายคนหนึ่ง ที่ไปรู้จักกับที่ปรึกษา หรือว่าเลขาของรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่ง
มาทำแบบนี้ได้ยังไงตอนนั้นบอกเขาบอกกับผมว่ามีราคาของความยุติธรรมอยู่
เขาบอกความยุติธรรมมันมีราคาอยู่ สิบล้านเลยนะ อ่าอย่างนั้นอะใช่ไหม แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มันมีภาพปรากฏเพิ่มเติม นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมหัวหน้าพักไทยภักดีนะฮะ
เปิดตัวคุณปราบประดน เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครของพรรคไทยภักดี
นี่ฮะใส่เสื้อให้กันเรียบร้อยนี่คุณถาวรเสนเนียม ประธานพรรคไทยภักดีด้วยนะฮะ
เดี๋ยววันอาทิตย์ที่สิบสองมีนาคมนี้ทางพักไทยพักดีเนี่ย
ซึ่งหนึ่งในนั้นแน่นอนว่าจะคือคุณปราบประดนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็เลยให้มาสวมเสื้อกันก่อน บนเสื้อยืดก็มีชื่อข้อความ
ความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้นะเดี๋ยวรอดูกันต่อไป